เรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องที่ดินเหมือนกันพี่อุ๋ยที่หนองบัวลำพูนะคะ
คือเพื่อนบ้านที่นาติดกันแล้วก็มีปัญหากันทะเลาะกัน
เรื่องเขตแดนของที่นาค่ะทีเนี้ยฝั่งหนึ่งเขาเมาหลับตอนกลางวัน
อีกฝั่งหนึ่งเอาขวานทุบหัวจนเขาตายเลยอะแล้วก็หนีไปซ่อนตัวนะคะ
ที่โรงศรีร้างแต่สุดท้ายก็หนีไม่พ้นเจ้าหน้าที่ตามไปจับกลุ่มตัวได้นะคะ
เหตุการณ์เมื่อวานนี้ค่ะตำรวจสพเมืองหนองบัวลำพูไปตรวจสอบเหตุการณ์ที่มีคนทำร้ายกันจนตาย
อยู่ในหมู่บ้านโคกกลางที่อำเภอเมืองหนองบัวลำพู นายจิรศักดิ์ดีเลิศอายุห้าสิบสามปี
เสียชีวิตอยู่ที่ด้านล่างของบ้าน สภาพศพถูกทุบด้วยของแข็งที่หัวนะคะอืม
เลือดไหลนองเต็มเลยเจ้าของบ้านคือนายปรีชาขันขวาก็เล่าให้ฟังว่าก่อนหน้านี้
นายจิรษักผู้เสียชีวิตมาขอนอนพักที่บ้านบอกว่าเมาค้างดื่มเหล้าในงานบุญบ้างไฟของหมู่บ้าน
ก็เลยให้นอนอยู่บนที่นอนด้านล่างตัวเองก็นอนอยู่บนพื้นใกล้กันนั่นแหละ
อยู่ได้ยินเสียงดังตุ๊บตุ๊บสองครั้ง ลืมตาตื่นขึ้นมาดูอ้าวนายจิรศักดิ์นอนนิ่งไปแล้ว
หันไปมองหน้าบ้านก็เห็นผู้ชายคนหนึ่งเดินออกไป จำได้ว่าคือนายสมควรศรีจันเทพอายุห้าสิบสามปี ครับ
เป็นคนในหมู่บ้านเดียวกัน เจ้าของบ้านบอกพอตั้งสติได้รีบไปบอกญาติพี่น้องรีบไปบอกผู้ใหญ่บ้าน
สาเหตุคาดว่าเป็นเรื่องเขตแดนที่นาค่ะทั้งคู่มีที่นาติดกันทะเลาะกันมาเป็นปีแล้ว
นายจิรศักดิ์กับนายสมควรก็จะอยู่ที่กระท่อมกลางทุ่งนาแล้วก็กระท่อมก็ปลูกใกล้กันนะ
ทุกครั้งที่เมาก็จะมีการหาเรื่องกันท้าทายกันเป็นประจำเมื่อคืนก่อน
ตัวผู้เสียชีวิตไปทะเลาะกับพี่เมียของผู้ก่อเหตุก็เรื่องเดิมเรื่องที่ดิน
ล่าสุดไปท้าทายกันอีกในงานบุญบั้งไฟประจำปีของหมู่บ้านก็นี่แหละอาจจะเป็นชนวนเหตุ
ทำให้มีการลงไม้ลงมือล้างแค้นกันในครั้งนี้นะคะคือที่ผ่านมา
คณะกรรมการหมู่บ้านเคยเรียกทั้งสองฝ่ายมาไกล่เกลี่ยปรับความเข้าใจกันแล้ว
แต่เรียกมาทีไรมันคว้าน้ำเหลวทุกครั้งเลยคุณผู้ชมไม่เคยจะไกล่เกลี่ยอะไรกันได้เลยอะค่ะ
ตอนนั้นนอนนำกันเตี่ยนอนอยู่นอนนอนอยู่ที่นอนนำกัน
เออเออขอบขอบเบาะที่นอน เออ

ไม่ถึงห้าร้อยเมตรค่ะก็นำตัวไปสอบปากคำ
พาไปชี้จุดที่บ้านหลังเกิดเหตุแล้วก็พาไปหาขวานด้ามเหล็กที่ใช้ก่อเหตุนะคะ
เหมือนนายสมควรบอกว่าทิ้งไว้ที่ป่าข้างบ้าน
นายสมควรยอมรับว่าทุบหัวนายจิรศักดิ์จริง
แล้วก็เอาขวานไปทิ้งที่ป่าข้างรั้วบ้านนั่นแหละ
ตำรวจก็เก็บหลักฐานคุมตัวนายสมควร

ที่กองบังคับการตำรวจภูทรจังหวัดหนองบัวลำพู
นี่นี่ขวานนะคะ ทีนี้ค่ะทางผู้เสียชีวิตก็ต้องส่งไปชันสูตร ครับ

แล้วก็ครอบครัวก็รับไปประกอบพิธีทางศาสนา
ในอาทิตย์อายุเจ็ดสิบปีเป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านโคกลาง
บอกว่าเอาจริงนะสองคนนี้เขาเป็นญาติกันนะ

มีที่นาติดกันเพราะแม่ของทั้งสองฝ่าย
รับมรดกมาจากพ่อแม่ที่แบ่งให้ลูกทั้งสองฝ่าย
ก็มีการปักเขตแดนมีโฉนดที่ดินอะไรถูกต้อง
แต่การแบ่งแปลงนาก็จะมีการแบบคดเคี้ยวไปตามคันนา
ตามสภาพที่นาครับคือนายสมควรบอกว่ามันไม่เหมาะ

นี่แหละก็เลยกลายเป็นปัญหาทำให้ทะเลาะกัน
คือตัวนายจิรษักผู้เสียชีวิตเคยมีภรรยา
แต่ว่าเลิกรากันไปแล้วนะคะตอนนี้ก็อยู่กับพี่สาว
เพ็ญกุศลที่บ้านแล้วก็จะชาปนกิจที่วัดของหมู่บ้าน